อีกหนึ่งคดีนะคะที่พาดหัวหน้าหนึ่ง

เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีพิธีชาปนกิจ
ศพของไฮโซเชอรี่
บรรยากาศเมื่อวานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
รวมถึงมีชาวบ้านที่เขาเคยผูกพันกับคุณเชอรี่
เป็นชาวบ้านที่คุณเชอรี่เคยไปสร้างบ้านให้
โครงการต่างก็มาถือป้ายเรียกร้อง
บอกว่าอยากให้ตำรวจติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
แล้วก็จับกลุ่มตัวไนโก้ผู้ที่เกาะเหตุได้โดยเร็ว

เพราะคุณเชอรี่เป็นผู้ที่ช่วยเหลือดูแลเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยครอบครัวก็มีการจัดพิธีฌาปนกิจศพนางสาว
ทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์หรือว่าคุณเชอรี่
นักธุรกิจที่ถูกฆาตกรรมในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งย่านทาวน์อินทาวน์นะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีพนักงานจากบริษัทมหาเกียรติ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด
แล้วก็ชาวชุมชนที่คุณเชอรี่เคยไปช่วยเหลือ
ก็มาร่วมพิธีกันเมื่อวานนี้ค่ะประมาณร้อยกว่าคน
แล้วก็ก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้แทนสหกรณ์เคหสถานเพื่อที่อยู่อาศัยจำกัดประมาณ สามสิบ คน
ถือป้ายแบบที่คุณผู้ชมเห็นเป็นการให้กำลังใจกับครอบครัว
แล้วก็เป็นการกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจสนโชคชัย
อยากให้เร่งรัดดำเนินการจับกลุ่มตัวนายโก้นายอัศยาชัยพาให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ทางตัวแทนสหกรณ์เคหาสถานบอกด้วยนะคะ
ว่าตำรวจเคยรับปากว่าจะจับตัวไนโก้ให้ได้เจ็ดวัน
เดี๋ยววันอังคารนี้จะครบเจ็ดวันแล้วตามที่สัญญา
ถ้าเกิดว่าตำรวจสนโชคชัย
ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวไนโก้แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีได้เนี่ย
อังคารนี้จะรวมตัวกับชาวบ้านสักร้อยคน
ไปที่สนโชคชัยเพื่อติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าตอนนี้เขาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็น่าจะมีข้อมูลครบถ้วนอยู่แล้ว
แต่ทำไมถึงยังตามจับกลุ่มตัวเรื่องนี้ไม่ได้เลย
เอาฟังเสียงประธานสหกรณ์เคหสถานเพื่อที่อยู่อาศัยจำกัดหน่อยค่ะ
ก็คือเราให้เวลาตามที่ท่านบอกอะค่ะ
แต่เราก็บอกว่าถ้าท่านยังไม่สามารถที่จะสรุปได้เนี่ย
สมาชิกในโครงการของเราเนี่ย
เขาก็รวมตัวกันว่าจะไปถามนะคะว่า
เป็นยังไงอะไรบ้างคืบหน้าอย่างไรบ้าง
คือเราบอกว่าเราไม่อยากให้น้องเชอรี่เนี่ยตายเปล่า
อาการของน้องเชอรี่ไม่ได้บอกว่าได้การต่อสู้
หมารอบกัดฟาดข้างหลังแน่นอนค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะอย่างที่พูดด้วย ค่ะ ประมาณกี่คนที่คาดว่าจะเดินทางไปวันครับ เป็นร้อยค่ะ
บอกว่าที่ชาวบ้านแล้วก็ที่ทางด้านของสากร
หาสถานเพื่อที่อยู่อาศัยจำกัดเนี่ย
เขารู้จักคุ้นเคยกับเชอรี่มา๑ปีแล้ว
เพราะว่าเชอรี่เป็นผู้ให้คำปรึกษา
รับเหมาแล้วก็สร้างบ้านริมคลองลาดพร้าวในช่วงของการจัดระเบียบบ้าน
ล้ำคลองลาดพร้าวให้กับสากรด้วย

แล้วก็บอกว่าเชอรี่เป็นคนดี

แล้วก็คอยให้คำปรึกษามาโดยตลอด
ไม่เหมือนกับนายโก้อัศยาเนี่ยนะ

ดูหยิ่งแล้วก็ไม่เป็นมิตรนะครับ

คุณพ่ออำนวยวิชัยโชธ

ผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการตำรวจ

บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็ขอเวลา
ติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุเจ็ดวัน

เพราะว่ารู้ว่าตำรวจก็คงทำงานอยู่

แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นวันที่มีพิธีชาปนกิจ

คุณแม่ของเชอรี่ก็ป่วยหนัก

ทีนี้คุณพ่อก็พูดด้วยนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ก็จะคุยเรื่องปัญหาการทำงาน
ปกติแล้วลูกสาวเชอรี่ไม่เคยเล่าปัญหาอะไร
พ่อแม่หนักใจอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ส่วนปมการฆ่าคุณพ่อก็เชื่อว่า
มาจากการขัดผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจ
เรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ทั้งคู่ทำร่วมกัน

ว่าหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
ฐิส่วนหนึ่งก็จะนำไปลอยอังคาร
ในพื้นที่กรุงเทพหรือว่าจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ส่วนอีกส่วนก็จะเอาไปไว้ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ
ซึ่งก็เป็นวัดจีนในจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะคะ

นี่แหละค่ะคุณพ่อก็ย้ำนะคะ
ว่าตอนนี้ก็มีการปรึกษาเรื่องคดีความ
กับทางพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่อยู่
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเนี่ยนะคะ

แล้วก็ในพิธีชาปนกิจศพเมื่อวานนี้
พันธุ์ตำรวจโทพระศิษย์สายชนศักดิ์
รองผู้กำกับการสอบสวนของสนโชคชัยเนี่ย
ก็มาเป็นตัวแทนพนักงานสอบสวนชุดทำคดี

ทางรองผู้กำกับการสอบสวนก็บอกว่ายืนยันนะคะ
ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้
ส่วนความคืบหน้าตอนนี้ก็ยังตรวจสอบอยู่ค่ะ

ภาพนี้ค่ะที่ไนโก้ออกมาจากลิฟต์
ในโรงแรมแห่งหนึ่งของกัมพูชา

ปรากฏว่าตอนนี้ไนโก้ก็ยังคงหลบหนีอยู่

ส่วนกรณีการติดตามตัวน้องของไนโก้
พนักงานสอบสวนก็มีการออกหมายเรียกไปแล้วรอบนึงนะคะ

ก็จะมีการออกหมายเรียกอีกรอบที่สอง

ก็จะออกหมายจับในข้อหาตามมาตรา หนึ่งแปดเก้า ฐาน
ให้การสนับสนุนผู้ต้องหาในการหลบหนี
ส่วนไนโก้ตอนนี้ถูกออกไหมจับ
คือความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนั่นเอง
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการดำเนินการติดตามจับกลุ่มอยู่
ก็วางกำลังตามเส้นทางเข้าออกในจังหวัด

เฉพาะที่เป็นจุดผ่านแดนของตมเท่านั้นนะครับ
แต่รวมไปถึงช่องทางทางธรรมชาติอีกด้วย
แล้วก็มีการวางกำลังตั้งแต่ภาคอีสานลงมาเกือบทุกจังหวัดแล้ว

ทีนี้ดูเรื่องเส้นทางการเงินของไนโก้หน่อยนะคะ
ตอนนี้มีการแจ้งอายัดบัญชีเอาไว้หมดแล้ว
แล้วก็ก่อนที่จะอายัดบัญชีจากการตรวจสอบ

แล้วก็มีการโอนเงินเป็นการโอนเงินหลักหมื่น
ส่วนรายละเอียดว่าจะเป็นตู้สาขาไหนตอนนี้

แล้วก็รางวัลนำจับ
คือมีผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามจ่ายเงินค่าหัวให้นะ

ถ้าเกิดว่ามีคนแจ้งเบาะแสจนจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
จะให้รางวัลนำจับ สามแสนสามหมื่น บาท
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบเร่งดำเนินการนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้ไนโก้รู้ตัวแล้วก็มีการไหวตัวหลบหนี
คาดว่าน่าจะไปได้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
ก็น่าจะจับกลุ่มตัวได้นะคะ